ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่สนใจค่ะ
คือมีเสียงเรียกร้องเข้ามาเยอะนะคะ
คือสนใจแล้วก็บอกว่าอยากจะเห็นว่าอาคารเรียนเป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยวันนี้เรามีความพร้อมแล้ว
ก็เลยเปิดประตูต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน

เพราะว่าจริงแล้วถ้าได้เห็นความตั้งใจ

ที่เป็น บุคลากรทางการศึกษาเองเนี่ย
แล้วก็อย่างพวกเราเองที่มีความตั้งใจว่า
อยากที่จะส่งเสริมให้ให้มีโรงเรียนอินเตอร์ดีอีกหนึ่งโรงเรียนเนี่ยนะคะ
มันชื่นใจที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนบอกว่าชอบ
แล้วก็ขอบคุณที่ทำโรงเรียนอินเตอร์ที่ยังคงอัตลักษณ์ความเป็นไทยอยู่
อย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะก็
คือจริงเราไม่ได้พูดเวอร์หรือโอ้อวนนะคะ
แต่ว่ามันเป็นมูลค่าการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจริง

สิบไร่นะคะอืม เหมือนจะมีขยายต่ออยู่แล้วใช่ไหม ใช่
ค่ะ อันนี้เราเราเพิ่งเฟสแรกเนาะสำสำหรับเด็กเล็กนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเด็กโตเราจะมียิมเนเซียมเราจะมีสนามฟุตบอล
เราจะมีสระว่ายน้ำอีกนะคะแล้วก็มีหอประชุมด้วยค่ะ
แล้วก็อยากให้เด็กที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยก็คือส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยอยากให้เปลี่ยนโรงเรียนบ่อยใช่ไหมค
ก็จะได้สามารถอยู่กับเราตั้งแต่เด็กแล้วก็จบไปเลย
ค่ะ ระบบการศึกษาของเราใช้เป็นระบบอเมริกัน อเมริกันทั้งหมดนะครับ
แต่เป็นหลักสูตรที่เขียนขึ้นเองนะครับโดยคณาจารย์นะครับผ่านการ
รับรองหลักสูตรจากกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะครับแล้วในปีนี้เราก็จะทำ accreditation กับสถาบันชั้นนำต่างๆครับ ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอก
ก็คือว่าเป็นระบบอเมริกันที่มีการผสมผสาน
เราต้องนำประวัติศาสตร์ชาติไทยให้เด็กไทยได้เรียนรู้
นำขนบธรรมเนียมประเพณีการไหว้การรู้จักนอบน้อม

เรายังต้องมีให้เป็นความน่ารักของเด็กไทยซึ่งยังต้องคงอยู่
แต่ความเก่งแบบอินเตอร์ที่เราจะไปสู้เขาในระดับโลกเนี่ย
เราต้องทำให้ได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคืออยากจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ที่
ที่เหมือนกับแสดงความจำนงเข้ามาเนี่ยนะ
คือเกินเกินกว่าห้องที่เราเปิดค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจก็ต้องรีบจอง

ที่ที่ทุกอย่างเนี่ยมาบรรจบกันมา
พอเหมาะพอเจาะที่แบบสองขวบพอดีสิงหานี้
แล้วเราได้เข้าเรียนพอดีด้วยค่ะ

แล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าทุกอย่างจริงเราไม่ได้ทำเพื่อลูกเราเองอย่างเดียวอะค่ะ

เราทำทุกอย่างด้วยหัวอกพ่อแม่
คือเราเลือกทุกอย่างอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ
แล้วก็โครงสร้างตึกความปลอดภัยวิชาการต่างทุกอย่างเนี่ย
ก็คือเพื่อลูกของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านค่ะ
ใช่ลูกเราใช่เราก็จะดูแลดีเท่ากันทุกคนเลยค่ะ
เปิดสอนอย่างเป็นทางการนี้เมื่อไหร่
เปิดสอนเป็นทางการวันที่ สิบ สิงหาคมครับ ค่ะ

แล้วเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์อื่นมาเพิ่มเติมอีก
เพราะว่าเรานำเข้า อุปกรณ์การเรียนการสอนเข้ามาด้วย
Textbook เองเนี่ยเราก็นำเข้ามาด้วยค่ะ
สรุปพี่นุ้ยนี่จะดำรงตำแหน่งอะไรคะเป็นผอ.

เป็นทุกอย่างอยากจะเรียกใช้อะไร
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนุ้ยว่านุ้ยจะประจำอยู่
น่าจะห้องกล้องวงจรปิดนะคะ
คือดูความเรียบร้อยทุกอย่างคือ
คืออย่างที่บอกว่าเราทำด้วยหัวใจของพ่อแม่
ใช่ไหมคะความปลอดภัยก็มาเป็นอันดับหนึ่ง
เพราะว่าการเรียนการสอนนุ้ยแทบจะไม่ต้องไปยุ่งเลยค่ะ
เพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์มาแบบ

แล้วก็ปอนเองก็เป็นผลผลิตของคณะผู้ก่อตั้งคณะนี้ด้วย
ซึ่งเราก็มั่นใจในเห็นแล้วว่า
คือคณะอาจารย์ท่านนี้คือบ่มเพาะเด็กออกมาเนี่ย
เราก็แบบสบายใจแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องหลักสูตรเนี่ยนุ้ยไม่ต้องเข้าไปยุ่งเลยค่ะก็จะดู
เรื่องอื่นๆเล็กๆน้อยๆไปค่ะอืม เพราะว่าคุณย่าทุ่มให้หลานคนนี้แบบสุดๆเลย คือใช่ค่ะถ้าทุ่มอย่างนั้นเอาเงินมาดีกว่า เออเอาเงินมาแล้วฝากกินดอกละกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันก็เป็นเป็นความตั้งใจไหมนะคะคือเมื่อมีโอกาส
ถามว่าทุ่มไหมก็เมื่อเรามีโอกาสเราก็ทุ่มเต็มที่
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คณะอาจารย์ผู้ก่อตั้งคณะนี้

เพราะฉะนั้นก็คือต้องเป็นการประจวบกับหลายส่วน
คนนี้ คนนี้ห้าเดือนแล้วค่ะ ยี่สิบสอง วีคนะคะ
ก็ท้องนี้เหนื่อยเหนื่อยกว่าปกติ

ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับผู้ชายด้วยหรือเปล่า

แต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็แพ้ท้องเยอะ

เออ พี่บอลมีอะไรแบบแพ้แทนไหมคะ?

ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแม่อยากกินอันนี้แต่พอกินจริงกินไม่ได้

เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนแพ้ท้องมันต้องกินน้อยแล้วกินบ่อย
แต่เวลาสั่งมามันก็ต้องแบบมีของเหลือเนอะ

จริงตอนนี้หาอย่างหนักเลย
ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้บริหารใหญ่
ใหญ่นี่คือไม่ต้องไม่ต้องตัวใหญ่เนาะเออตำแหน่งใหญ่ก็พอ
แล้วก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราท้องสองด้วย
เหมือนกับหน้าท้องเราเคยขยายมา
แล้วการดิ้นของเขาเนี่ยมันแบบมันจุกเหมือนกันนะมันคนนี้
แต่เหมือนระดาเหมือนกับตอนนั้นเราคงท้องสาวมั้ง

ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
แต่อันนี้นี่คือโก่งตัวก็แบบโอ๊ยทำไมลูกโก่ง
จับนี่เหมือนแบบจับโดนหัวบางทีก็โดนก้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่คุณหมอก็บอกว่าเด็กชายอาจจะดิ้นแรงอยู่แล้วด้วย
แล้วดาตั้งให้แล้ว จ้าจ้า

แล้วพี่พัฒน์อะไรอย่างเงี้ยก็แต่ทุกอย่างบอกว่า

เพราะว่าแต่ก่อนตอนแรกคือนุ้ยก็พยายามปรึกษาหมอ

เราจะทำยังไงเราต้องดูแลจิตใจลูกคนแรกใช่ไหมคะ
คุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยให้สอนให้เขารู้ว่าน้องเนี่ยเป็นของขวัญที่พ่อแม่มอบให้เขานะ
เขาจะได้มีเพื่อนจะได้ดูแลซึ่งกันและกันในอนาคต
เราก็บอกว่าเพราะว่าพ่อแม่เองก็มีพี่น้องใช่ไหมคะ
ก็พยายามสอนเขาจนตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว

แล้วก็หลังเนี่ยเขาเริ่มมองและเห็นท้องใหญ่

แต่บางทีก็ต้องทำใจที่จะต้องแบบให้ติดพี่ที่เขามาพี่เลี้ยงอะไรอย่างนี้
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าก่อนหน้านี้นุ้ยเป็นภาวะแทงคุกคามใช่ไหม
เพราะว่านุ้ยเลี้ยงเขาเองคนเดียวแล้วก็อุ้มเขาอะไรอย่างนี้
คุณหมอบอกว่าเออน้องสงสัยน้องเขาน้องคนนี้เขาคงอาจจะต้องเรียกร้องการดูแลจากแม่บ้างอะไรอย่างนี้
เราก็เลยอาจจะต้องเหมือนกับว่าเฟสการอุ้มคือห้ามอุ้ม
ก็เลยอาจจะต้องมีคนมาช่วยตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เราก็ต้องทำใจเพราะว่าเราเลี้ยงเอง
วันหนึ่งที่เขาแบบว่าเออเรียกหาพี่อะไรอย่างนี้
เราก็เออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแม่เอ่อ

หมอบอกว่าเขารู้ว่าคนไหนคือคุณพ่อคุณแม่
เขาอาจจะเหมือนกับว่าอยู่กับพี่เขาแล้วสนุกไง
ได้เล่นอะไรอย่างนี้บางทีแม่ก็มีพาร์ทดุ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเอ่อ

ให้คุณแม่แบบสบายใจอะไรอย่างนี้
เพราะต้องดูแลตัวเองและต้องดูแลน้องในท้อง
ก็ก็พยายาม

คือเขาเรียกว่าไงเขาก็ต้องการความอบอุ่นจากเรา
แต่บางทีคุณนุ้ยก็ต้องนั่งอุ้มใช่ไหมคะ

สมมุติจะอุ้มเนี่ยนุ้ยก็บอกว่าเฮ้ยปอนมาช่วยกัน
คือเราเอาเอามือประสานเป็นเหมือนเหมือนขี่ม้าส่งเมืองอะ
เราก็แบบว่าเฮ้ยเราอุ้มด้วยกันเราไปด้วยกันนะ
คือแม่ก็รักหนูนะแต่คือเป็นคำที่เราต้องพูดตลอดว่า

คือคุณหมอบอกว่าการมีพี่น้องเนี่ย
ไม่ใช่ว่ามีเค้กหนึ่งก้อนแล้วจะมาแบ่งกันกินไม่ใช่

คือมันร้อยเปอร์เซ็นต์กับร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากัน
คุณหมอบอกว่าการที่เรามีลูกเราไม่ได้รักพ่อแม่เราน้อยลงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรายังให้ความรักเขาได้เต็ม

ครับ ไม่หมายถึงว่า

มีกฎมีเกณฑ์เป็นคนวางแผนชีวิตอยู่แล้วว่า

แตกต่างคือนุ้ยเขาจัดสรรเวลาให้ลูก

เธอพ่อฉันยืนฟังอยู่

ถ้าเกิดว่า มีอีกก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ

มา เพราะว่าเอาเป็นว่า

คือแม่จูนนี่คือยกย่องไว้เลยว่า

เราคงไม่อาจเอื้อมเอาจริง

แล้วก็ครอบครัวปอนเองเนี่ยก็มีชายคนหญิงคนก็สมดังใจแล้ว
เราก็ไม่กดดันเราแล้วแต่คราวนี้คือถ้าจะเป็นผู้หญิงอีกคนนึงผู้ชายอีกคนนึง
ถ้าเขาจะมานุ้ยเองก็ไม่ได้ห้ามที่ว่าที่ว่าเขาจะเกิดมาเป็นลูกเรา
เพราะว่าเฮ้ยเรามีลูกแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเด็กเป็นสิ่งที่สวยงาม
เขาก็เป็นดวงใจของเราเป็นความน่ารักเหมือนกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายคนก็บอกเออควรมีเยอะนะอะไรอย่างนี้
แต่หนูก็บอกว่า ร่างหนูบางทีก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็
คือถ้าเกิดอันนี้ถ้าเกิดไม่มีเราไม่ซีเรียสแต่ถ้ามีก็ดีไม่เป็นไร

ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วค่ะแต่ว่าก็ต้องดูแลเยอะเยอะกว่าท้องแรกนิดนึง
อายุคันเนี่ยมันมันเกินมันเกินแล้วค่อนข้างแข็งแรงแล้วแต่ว่า
แล้วก็ไปอัลตราซาวด์ดูพัฒนาการตลอดค่ะ อืม ปู่ย่าตายายเตรียมของขวัญพร้อมเลยไหมคะคนที่สอง ระดาได้โรงเรียนแล้ว ฮะ เหรอ อ๋อเหรอ ก็พอแล้วล่ะ
ย่าก็คงไม่มีเวลาไปเตรียมอะไรแล้วล่ะ เท่าที่ให้เนี่ยก็คือให้ความรักความเอ็นดูแบบลูกนุ้ยหลานหลานอย่างเงี้ย
ที่นี่ก็คือเรียกว่าที่สุดแล้วค่ะ